คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าตามลำดับค่ะ
กรณีญาติของนางสาวจริญญาช่วยพยักษ์อายุสิบแปดปี
เขาไปแจ้งความเอาไว้ว่านางสาวจริญญาเนี่ยหายตัวไป
ไปแจ้งความตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะที่สภ.กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
คือทางครอบครัวบอกว่าหญิงสาวคนนี้หายตัวไปจากบ้านสามีตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วก่อนหน้าที่จะหายตัวไปเหมือนกับทะเลาะกับสามีด้วย
แล้วก็ออกตามหาสุดท้ายเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่ริมถนนเขตอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สภาพศพเนี่ยนะคะถูกไฟเผาไหม้เกรียมทั้งตัวเลย
กระดูกขาแขนหักกระโหลกมีรอยร้าวแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ทับร่างอยู่นะคะ
รถจักรยานยนต์ก็ไหม้เหมือนกันถูกไฟไหม้ทั้งคัน
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของนางสาวจริญญาก็เลยไปติดต่อขอดูศพ
ว่าใช่นางสาวจริญญาหรือเปล่าสุดท้ายใช่จริง
ปรากฏว่าหลังจากหายตัวไปเนี่ยก็มาพบกลายเป็นศพถูกเผาอยู่ริมถนนแบบนี้
ทางครอบครัวบอกว่า ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวออกมาบอกว่ารถล้มแล้วก็เป็นอุบัติเหตุทำให้ไฟไหม้ลุกท่วมทั้งคัน

แต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกแล้วว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ไฟไหม้รถจักรยานยนต์และไฟไหม้ร่างนางสาวจริญญา
เกิดจากการวางเพลิงค่ะหมายความว่าเป็นลักษณะของเหตุฆาตกรรมค่ะ
แล้วคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกก็คือสามีของนางสาวจริญญา
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไว้ว่าหลังจากพบศพเนี่ยนะคะ
ทางญาติของนางสาวจริญญาไปที่เกิดเหตุ
นายวิทยาปานรินเป็นคุณอา
ก็เลยยืนยันว่าศพนี้คือศพหลานสาวจริง
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าหลานสาวเนี่ยแต่งงานกับนายสรายุทธ
คงคล้ายอายุสามสิบห้าปีคืออายุต่างกันมากนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยสิบแปดสามีเนี่ยอายุสามสิบห้า
ก็สิบเจ็ดปีใช่พอแต่งงานปุ๊บ
ก็ย้ายไปอยู่ที่ตำบลช้างซ้ายทำอาชีพก็คือ
รับซื้อน้ำยางสดน้ำยางพาราเนี่ยค่ะ
หลังจากหลานสาวหายตัวไปญาติไปถามนายสรายุทธ
ผู้เป็นสามีก็อ้างว่าสิบโมงเช้าสิบสามพฤษภาคม
กำลังรับซื้อน้ำยางแต่ตัวภรรยาก็คือตัวนางสาวจริญญา
ขอตัวกลับบ้านไปปัสสาวะเพราะกำลังท้อง
ก็เลยปัสสาวะบ่อยพอไปปัสสาวะแล้วไม่กลับมาอีกเลย
แต่ทางญาติเขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมภรรยาหายตัวไปแบบนี้
นายสรายุทธ์สามีไม่ออกตามหาล่ะ

ไม่แจ้งความล่ะหายออกไปจากบ้านเนี่ย
กี่วันตั้งแต่วันจันทร์ทำไมไม่แจ้งความเลย
บอกว่ากลัวยาย กลัวความผิดว่าผิดเรื่องอะไรผมถามใช่ไหมมึงไม่ผิด
อะไรนะทำไมนั้นเอาทำไมไม่แจ้งความแล้วกลัวความผิดเรื่อง
ถ้าตัวเองไม่ผิด ไม่ต้องอะไรสักอย่าง
แต่ว่าเบื้องต้นนายสรายุทธ์สามียังคงปฏิเสธนะคะ

ส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ช่วงเช้าวันนี้พันตำรวจเอกวิรุณสุวรรณวงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมบัติฉ่ำแสง
ผู้กำกับการสพกาญจนดิตได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่บ้าน
ของนายสรายุทธ์ค่ะซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
บ้านหลังนี้เขาก็อยู่ด้วยกันคือตำรวจสงสัยว่านายสรายุทธ์
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาคือรายงานข่าวบอกว่าไปตรวจสอบที่บ้าน
เพื่อหาหลักฐานบางอย่างแล้วก็จะไปเก็บดินในที่เกิดเหตุ
มาตรวจสอบกับดินที่รองเท้าของนายสรายุทธสามีของผู้ตายนะคะ
กำลังจะตรวจสอบเรื่องนี้นะคะพอไปที่บ้านแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปที่จุดพบศพด้วยค่ะอย่างที่บอกว่าเขาไปหาหลักฐานเพิ่ม
หาร่องรอยดีเอ็นเอแล้วก็จะมีการนำตัวนายสรายุทธ์
และน้องชายของนายสรายุทธ์เจ้าของรถจักรยานยนต์คันที่ถูกเผาเนี่ยค่ะ
ไปสอบปากคำคือสอบปากคำทั้งคู่เลย
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
กับสวนยางพาราที่นายสรายุทธ์กับนางสาวจริญญาไปทำงานรับซื้อน้ำยางนะคะ
เจ้าของร้านนี้ชื่อว่านางแดงไถ่พัฒน์นางแดงเล่าว่าเคยเจอทั้งคู่
เขามาทำงานตรงนี้สองปีแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งแต่งงานกันได้ห้าเดือนนะคะ
คือทุกวันเนี่ยก็เห็นว่าเขาก็ปกติดีไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีปัญหาอะไร
ส่วนตัวรู้จักแล้วก็เคยคุยกับนางสาวจริญญาผู้เสียชีวิตเป็นบางครั้ง
เพราะว่านางสาวจริญญาจะไปขอเข้าห้องน้ำที่ร้านของตัวเองเป็นประจำ
ขอเข้าห้องน้ำทุกวันนะคะ พบนางสาวจริญญาวันสุดท้ายก็คือวันจันทร์ที่สิบสามพฤษภาคม
ช่วงสิบโมงเช้านางสาวจริญญาไปขอเข้าห้องน้ำค่ะ
พอสิบเอ็ดโมงก็เห็นนางสาวจริญญายืมรถจักรยานยนต์ของคนในสวนยางขี่ออกไปข้างนอก
หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย ตัวนางแดงเจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ
แล้วก็ไม่สนใจว่าในช่วงหนึ่งชั่วโมงที่นางสาวจริญญาขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเนี่ย
ตัวนายสรายุทธ์สามีของนางสาวจริญญาทำอะไรอยู่
ตรงเนี้ยเขาบอกเขาไม่รู้จริงจริงเขาไม่เห็นค่ะ
มามาทุกวันค่ะ ข้าวที่นี่ค่ะ คือปกติของเด็กว่ามาข้าวประจำ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ก็ไม่สามไม่ได้ไม่ได้เห็นนะคะ แต่สามีเขาอยู่ที่นี่ไหมครับ สามีคือตอน ค่ะ ก็ซื้อน้ำย่างปกติไม่ไม่มีไรไง
ทีนี้ค่ะตัวนายสรายุทธ์สามีของนางสาวจริญญาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าเขาตกเป็นแพ้รับบาปในคดีนี้
เขายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาตัวเอง
รับว่าวันเกิดเหตุนางสาวจริญญาไปบอกว่า

ตัวเองก็ให้ไปไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะปกติทุกวันภรรยาก็ถ้าไม่เข้าห้องน้ำที่ร้านขายของชำ
ฝั่งตรงกันข้ามสวนยางก็ขอกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน
แต่ว่าเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าวันนั้นน่ะนางสาวจริญญา

แต่สามีบอกว่านางสาวจริญญาบอกตัวเองว่า
ขอกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน เนี่ยมันก็ยังไม่ตรงกัน
แต่ว่าตัวสามีตัวนายสรายุทธ์คนนี้นะคะบอกว่า
ก็ปล่อยให้ภรรยาไปเข้าห้องน้ำแหละไม่ได้เอกใจอะไร
เกี่ยวกับการขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเข้าห้องน้ำ
แต่พอเห็นว่าภรรยาไม่ได้กลับมาที่สวนยางก็ออกตามหา
เขาบอกว่าเขาออกตามหา แต่คิดว่าภรรยาอาจจะไปหาพ่อ ค่ะ
ไปหาแม่ที่อยู่บ้านอีกหลังนึงก็เลยออกตามหาแค่เนี้ย
แล้วก็ไม่ออกตามหาเพิ่มเนี่ยค่ะ
ส่วนประเด็นที่ถามว่าแล้วทำไมสามีนายสรายุทธ์
รู้ว่าภรรยาหายตัวไปทำไมไม่ไปแจ้งความ
เขาบอกว่าก็เดี๋ยวภรรยาอาจจะโกรธ
คิดว่าออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็กลับมาไปแจ้งความ
เดี๋ยวเขาจะโกรธเรื่องเล็กน้อยไปแจ้งความอะไรแบบนี้
แต่พอวันอังคารที่สิบสี่พฤษภาคม
รู้มาว่าญาติของภรรยาไปแจ้งความ
เขาก็เลยเริ่มผิดสังเกตค่ะตัวสามีบอกว่าเริ่มผิดสังเกต
เริ่มช่วยออกตามหาเพิ่มขึ้น
สุดท้ายมาพบว่าภรรยาเป็นศพเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
รับว่าที่ผ่านมาทะเลาะกับภรรยาบ้าง
แต่ก็เป็นการทะเลาะกันตามภาษาสามีพระยาค่ะ
เขาบอกว่าภรรยาเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
ทะเลาะกันไม่เคยลงมือลงไม้อะไรกันเลย
นายสรายุทธ์บอกว่าหลังจากนี้จะต้องชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ต่อไป
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ร้ายฆ่าภรรยาตัวเอง
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยา
แต่นายสรายุทธ์บอกว่า คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์และอำพลางศพ
เพราะสร้อยคอทองคำและแหวนทองของภรรยาที่อยู่ติดตัวภรรยาค่ะ

ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าเขาจะเข้าห้องน้ำทุกครั้ง
ส่วนมากเขาจะกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้านครับมันปกติอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำ แจ้งกับผมว่าจะไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียว
แต่ผมบอกว่าเออ ไปนะให้หลานของผมตามไปด้วย
หลานว่าป้าเดี๋ยวขอตามไปด้วย อ่าใช่ แล้วก็หลานไปด้วยผม
กลับไปเยี่ยมญาติที่บ้าน ใช่ผมคิดอย่างนั้น
ตามหาตามหาตามหาทั้ง พักพวกฝ่ายแม่เขาฝ่ายผม
คิดว่าไม่ต้องแจ้งก็ได้เดี๋ยวมันก็กลับมาใช่วันพอวันที่สอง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
ผมผมไม่รู้ถ้าผมรู้อย่างนี้ผมมาแจ้งตั้งนานแล้ว
ผมต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ครับผมยืนยันเลยครับ
ผมต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเมียผมเกิดจะเกิด
เป็นอะไรเป็นอะไรแต่เราไม่ได้เป็นคนทำใช่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมไม่รู้เลย ผมเป็นเพศรับบาปอย่างเดียวเลยนี่
ซึ่ง น้อยไม่ค่อยมี มีมีหนึ่งครั้ง
แต่ก็แป๊บเดียวก็หายแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็หายแล้ว
ก็เป็นคนหายได้หายเร็วแป๊บเดียวนี่ ตั้งตั้งประเด็น
ตั้งข้อสังเกตอะไรไหมกับเรื่องนี้ หรือเอกใจอะไรไหมอย่างเช่นเขามีคนมาติดพันอะไร ไม่เรื่องนั้นไม่มี
เพราะว่าผมรู้ว่าแฟนผมไม่ใช่คนที่สัญญางั้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะเขาใส่ใส่สายคอไปด้วย สร้อยทองแล้วก็แหวนไปด้วย
หายหมด เข้าไปดูหายหมด
ฝ่ายสามีก็ยืนยันแบบนี้ค่ะว่าเขาเป็นแพ้รับบาปจริงค่ะ
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่าประเด็นเรื่องชิงทรัพย์ที่ตัวสามีของผู้ตายพูดขึ้นมาเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะที่ตำรวจตามหาอยู่ว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
ทีนี้ทางฝั่งแม่ของผู้ตายค่ะนางจัญญาสังทองนะคะก็บอกว่า
ยังไงแม่ก็ยังเชื่อว่านายสรายุทธ์สามีเนี่ย
ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกสาวแน่แน่เพราะว่าตลอดระยะเวลาห้าวันที่ลูกสาวหายตัวไปอะ
ทางฝั่งสามีทั้งตัวสามีและครอบครัวฝั่งสามี
ไม่เห็นมีใครมีท่าทีกระวนกระวายหรือกระตือรือร้นในการออกตามหาเลยแม้แต่นิดเดียว
แม้กระทั่งทางครอบครัวจะไปแจ้งความใช่ไหมคะมาขอร้องบอกว่าอย่าไปแจ้งเลย
โดยให้เหตุผลว่าเดี๋ยวจะถูกชาวบ้านเขานินทาเอาว่าลูกสะพ้ายเนี่ยมาทะเลาะกับฝั่งครอบครัวสามีจนต้องหนีออกจากบ้าน
แต่คนเป็นแม่มันอดห่วงไม่ได้ค่ะเลยตัดสินใจแจ้งดีกว่า
เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวแม่ก็เลยปักใจเชื่อว่านายสรายุทธต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลูกแน่
และคนที่ก่อเหตุต้องมีมากกว่าสองคนด้วย
ไม่ไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติอะ แต่ว่าของเราไปอยู่กับเขาลูกให้ต่างคนแต่เขาก็ไม่แจ้งความ

เขาก็เสียศักดิ์ศรีเขาก็อายคน

ปกติมากับน้องเขาจะไม่ทราบคนไงว่า
เมียให้จริงก็ต้อง ตะวนกระวายต้องตกใจ
ได้เห็นศพเมียก็ต้องคือต้องตกใจแล้วก็ต้องคือวิว
เนี่ยนี่คือว่ามันไม่มีอาการอะไรเลยน้องเขาจะมั่นใจไม่มั่นใจเพราะว่าด้วยไหมว่า
แม้ต้องมีคนไม่ทำคนเดียวไม่ได้
ทีนี้คนเป็นแม่เนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่า

เชื่อว่าลูกน่าจะมีปากเสียง
กับทั้งตัวสามีและครอบครัวด้วย

คือกลับมาอยู่บ้านที่พ่อกับแม่อยู่อะค่ะ
แต่ว่าการทะเลาะกับใครในครอบครัวสามีอะไรอย่างนี้

เพราะว่าลูกสาวเป็นคนเก็บอาการ
แล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรที่ไม่สบายใจให้แม่ฟังเท่าไหร่
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกสมบัติฉ่ำแสง
ผู้กำกับการสพกาญจนดิตก็บอกว่า
คนที่น่าสงสัยในเหตุการณ์นี้ที่สุดเนี่ย
ก็ยังคงเป็นนายสรายุทธ์สามีนี่แหละ
เพราะว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านใช่ไหมคะ
พนักงานสอบสวนก็นำตัวนายสรายุทธ์มาสอบปากคำทันที
สอบสวนกันตั้งแต่ช่วงดึกเมื่อวานนี้จนถึงเช้าวันนี้เลย
นายสรายุทธ์ยังคงยืนยันปฏิเสธท่าเดียวจริงว่า
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องใดกับการตายของภรรยา
ซึ่งเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ภรรยาเขานางสาวจริญญายืมรถจักรยานยนต์น้องชายไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน
ซึ่งห่างจากสวนยางพาราที่มารับซื้อน้ำยางประมาณแปดร้อยเมตร
ตัวเขาเองก็ไม่เห็นจะได้สนใจหรือเอกใจอะไรอยู่แล้ว
ก็ไปเข้าห้องน้ำก็เป็นเรื่องปกติ
ก็ไปเข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวนางสาวจริญญาก็กลับมาสวนยางนั่นแหละ
เพราะก็ทำงานกันแบบนี้อยู่ทุกวี่ทุกวัน
นายสรายุทธ์และนางสาวจริญญาเนี่ยปกติแล้วเขาจะนั่งรถยนต์มาแล้วก็กลับพร้อมกันไง
แต่ว่านี่คือไปเข้าห้องน้ำก็ไม่เห็นว่ามันแปลกตรงไหน
แต่พอเห็นว่าหายไปนานไม่ยอมกลับมาที่สวน
ตัวเขาเองก็ขับรถออกตามหานะไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ
กลับมาเส้นทางเดิมจนถึงสวนก็ไม่เจอตัว
นายสรายุทธ์บอกด้วยว่าเขาออกตามหาภรรยานะ
นิ่งนอนใจหรือไม่ได้มีท่าทีไม่กระตือรือร้น

แต่สาเหตุที่ไม่ให้ญาติฝั่งนางสาวจริญญาไปแจ้งความเนี่ย
เพราะว่ากลัวมีความผิดที่ปล่อยให้ภรรยากลับบ้านเพียงลำพัง

วันนั้นเนี่ยเขารับซื้อน้ำยางนะครับ
จนกระทั่งเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ผู้ตายเนี่ยขอ บอกสามีนะครับ
บอกจะขอเข้ากลับบ้านนะครับมาเข้าห้องน้ำนะครับ

เขาก็บอกว่าเขาได้ขับรถติดตามมา
แต่ก็ไม่เจอ ผู้ตายนะครับ
แล้วก็ทราบว่าผู้ตายได้ออกจากบ้านไปแล้วนะครับ
แล้วก็ทาง สามีผู้ตายเนี่ย
ก็ได้กลับไปรับซื้อน้ำยางสดตามปกติครับ

สามีของผู้ตายบอกว่าได้ห้ามไว้นะครับ

เขาจะ ต้องติดคุกอะไรประมาณนั้นนะครับ
ซึ่งทางญาติก็สงสัยว่าทำไมจะต้องติดคุก

ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ไม่ยอมตอบข้อสักถามตรงนี้ครับ

ที่ตอนแรกที่มีกระแสข่าวออกมาว่าที่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยเนี่ย
เป็นเพราะว่านางสาวจุญญาตั้งคันใช่ไหมคะ
ล่าสุดผู้กำกับสพกาญจนดิตยืนยันแล้วนะคะ

นางสาวจริญญาผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ท้องค่ะ
แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้ตายปวดปัสสาวะบ่อยเนี่ย
น่าจะเป็นผลมาจากเรื่องปัญหาสุขภาพส่วนตัวซะมากกว่า
ด้านความคืบหน้าในการหาตัวคนฆ่านางสาวจริญญาค่ะ
พนักงานสอบสวนก็เชิญตัวญาติฝั่งนายสรายุทธแล้วก็ฝั่งนางสาวจริญญามาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ก็สอบไปประมาณสิบปากแล้วซึ่งทุกคนให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
อย่างไรก็ตามนะคะพนักงานสอบสวนยังคงให้น้ำหนักไปที่นายสรายุทธ์ว่าเป็นผู้เกาะเหตุมากที่สุดอยู่
เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายและการขับรถออกจากสวนยางช่วงวันที่สิบสามพฤษภาคมที่บอกว่าออกไปตามหาแล้วก็ย้อนกลับมาเส้นทางเดิมเนี่ย
ไม่มีใครยืนยันได้ว่านายสรายุทธ์เนี่ยขับรถกลับไปที่บ้านจริงหรือเปล่า
ส่วนประเด็นที่มีการตั้งเอาไว้สำหรับการก่อเหตุในครั้งนี้นะคะตำรวจคือ
ตำรวจว่ามีหลายอย่างหึงหวงก็เป็นไปได้
ประเด็นเรื่องของความหึงหวงหรือว่าเรื่องชู้สาวเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่านางสาวจริญญาผู้ตายเนี่ยอายุยังน้อย หน้าตาดี
อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนแต่งงานกับนายสรายุทธ์เป็นที่หมายปองของคนอื่น
คนร้ายอาจจะมาดักรอเพื่อพูดคุยตกลงปัญหาแต่ไม่สำเร็จ
เลยมีการทำร้ายร่างกายกันแล้วก็ย้อนกลับมาเผาทั้งรถทั้งคนในช่วงกลางคืน
อันนี้เรื่องของหึงหวงเรื่องของชู้สาวนะคะ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของจี้ชิงทรัพย์อันนี้ก็เป็นไปได้
เหมือนที่สามีของผู้ตายบอกอะค่ะว่าทองคำที่ติดตัวอยู่ หายไปด้วย เนี่ยสร้อยใช่ไหม
อันนี้หายไปด้วยแต่ณตอนนี้ตัวสามียังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับแรกนะคะ
แต่ถ้าถามว่าใช่อุบัติเหตุไหมตำรวจยืนยันเลยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุหรอก
เพราะว่ารักษณะของศพคือถูกรถจักรยานยนต์ทับอีกที
แล้วก็ถูกไฟเผาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นการเผาอำพรางอืม